พิสูจน์ได้พิสูจน์ได้ว่ามันแปลกจริงเพราะเห็นปั๊บรู้เลยว่าแปลก
มันเป็นกบตัวหนึ่งที่จังหวัดพยาวฮะ
ไปเจอปั๊บตัวมันสีนี้ครับคุณผู้ชมครับไปดูครับ
ที่บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดเออนี่เนี่ยนะฮะหมู่เจ็ดตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา
นางสุพรรณสถานอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นเจ้าของบ้านยกกล่องพลาสติกสีขาวนะครับ
ที่เลี้ยงกบตัวนี้กบผิวสีทองเนี่ยมาให้ทีมข่าวดูแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
โอ๊ยคุณนักข่าวเมื่อห้าวันก่อนนะฉันกับสามีนะ
ในปันสถานอายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยออกจากบ้านไปเจอกบตัวนี้อยู่หน้าบ้าน
มันแปลกคือผิวมันจะออกเหลืองทองนี่เนี่ยฮะดูสิครับมันทองจริงด้วย
ผิดจากกบทั่วไปที่สีผิวมันจะออกเขียวดำนะครับ
ส่วนกบที่ผิวจะสีทองน่ะเหรอก็เห็นเขาเลี้ยงกันอยู่ตามฟาร์มเท่านั้นนั่นแหละ
ก็เลยให้สามีเนี่ยจับมันมาที่บ้านสามีหันมาถามเลย
เธอทำกับข้าวกินเลยไหมล่ะพี่สุพรรณหันขวับไปเลยว่าไม่ฉันจะเลี้ยงเอาไว้
ฉันเชื่อฉันเชื่อว่ามันเป็นกบให้โชคเพราะว่ารักษณะมันประหลาด
มันดูเชื่องมันดูนิ่งไม่เหมือนกับกบทั่วไป
ที่พอเจอคนแล้วมันจะกระโดดหนีแต่ไอ้ตัวนี้มันเหมือนมันตั้งใจจะมาอยู่ด้วยไง